โครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลในการช่วยกันระดมทุนนะคะ
หาทุนในการจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์นั่นเองนะคะ
โดยเริ่มสตาร์ทที่ปตทสมบูรณ์ทรัพย์ปิโตเลียมอำเภอกุยบุรีค่ะ
แล้วก็ตั้งเป้าหมายว่าจะสิ้นสุดไว้ที่วังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีคันธ์
ซึ่งตลอดระยะทางการวิ่งในวันนี้นะคะพี่ตูนก็ยังคงได้รับกำลังใจ
แล้วก็ยอดเงินบริจาคจากพี่น้องชาวประจวบกันมากมายค่ะ
โดยวันนี้สามารถระดมทุนยอดบริจาคได้กว่าครึ่งทางตามที่ตั้งใจเอาไว้แล้วก็คือกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ
คือพี่ตูนเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้ว่าอยากได้ทั้งหมดเจ็ดร้อยล้านเนี่ยตอนนี้ก็โหเพิ่มมาอีกแล้วนะคะ
เป็น สามร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทแล้วคุณค่ะ
ด้านคนบันเทิงที่ร่วมวิ่งกับพี่ตูนในวันนี้นะคะนอกจากจะมีหวานใจคนสวยก้อยรัชวินแล้ว
วันนี้น่าจะเป็นการวิ่งที่สนุกสนานพอสมควร
ใช่เพราะมีสองนักร้องอารมณ์ดี